ไปดูกระถิ่นงานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นการถวายกระถิ่นที่ฮือฮาเลยค่ะ
นะคะเป็นงานบุญที่เป็นการนี่คือของถวายวัดนะคะ
ดินลุกรังคุณผู้ชมค่ะ แทนการถวายปัจจัย ฮะ
กระถิ่นที่นี่เขาถวายดินลูกรังกันแทนมาเป็นคันรถเลยคุณผู้ชม
โอ้โห เยอะมากจริงๆประมาณหกสิบคันรถโอ้โหเป็นแถว เลย
ผู้สื่อข่าวเราไปสืบทราบมานะคะแถวยาวแบบนี้เลย
นี่คือกองกระถิ่นนะคะไปถวายให้กับวัดเข็มทอง
อยู่ที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
แทนการถวายปัจจัยที่เรามักจะเห็นกันทั่วไป นะคะ อ่า
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มรถบรรทุกคือคุณสมชายม่วงกาดบอกว่า
ถวายดินลูกรังเพราะต้องการให้ทางวัดเนี่ยเอาดินไปใช้ซ่อมแซมถนนในวัด
ที่เป็นหลุมเป็นบ่อจะได้มีสภาพที่ดี นะคะ ครับ
เพราะว่าถ้าถนนในชุมชนพังชาวบ้านก็ยังสามารถมาขอดินที่วัดเนี่ย
ไปซ่อมแซมถนนได้ด้วย ก็คือถวายวัดก็เท่ากับถวายชุมชนเลย
นะคะดินลูกรังที่ทางกลุ่มถวายให้วัดก็ไปซื้อกันมาเอง
ห้าร้อยคิวคุณผู้ชม หกสิบคันรถแหมชาวบ้านมาร่วมกฐินกันเพียบเลยนะคะฮะ
มูลค่าเกือบสองแสนบาทอะค่ะก่อนหน้านี้ทางกลุ่มเขาก็เคยถวายกฐิน
ดินลูกรังให้กับวัดอื่นมาแล้วปีนี้รวบรวมสมาชิกได้มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆ
ท่านที่ได้ถวายกระถิ่นในปีนี้ด้วยนะคะ

ได้ใช้ วัตถุประสงค์ชัดนะฮะ อืม อืมค่ะ